คู่กัดสะบัดข่าว

ในคู่กัดสะบัดข่าว

วันเสาร์ก็มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับ

นี่ดูเป็นนุ่มละมุนเลยทีเดียวสีพาสเทลอ่อน

แต่หน้านี่โหหยาบกระด้างมากเลย
ว่าไปทรงแบดอย่างคุณนี่สาวก็ชอบนะว่าไปนะ
เออใครชอบทรงยังแบดอย่างคุณชนะบ้าง

ทรงยังลุงเออก็ได้เหมือนกัน

วันนี้เรื่องราวข่าวสารมีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายนะฮะ
มีอะไรให้ได้ดูบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วง

เมียหลวงประกาศหาเมียน้อยให้ผัว
เหตุเธอบอกแบบนี้ว่าขี้เกียจตามผัวแล้ว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
สาวภาวะเจอโรคจิตตามแอบถ่ายระยะประชิด
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม

แต่คุณยายยังเคราะห์ดี
เจอทองที่อยู่ในบ้านที่ไฟไหม้นะ

เอาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับ

สำหรับบัตรชมหนังเรื่องทิศน้อยนะ
แต่ตอนนี้มาลุ้นเรื่องนี้กันดีกว่าว่า
เมียจะหาเมียน้อยให้ผัวได้หรือเปล่า

คือภรรยาของผู้ชายคนนึง

แล้วทุกวันนี้เขาก็อยากจะเติมเต็มให้กับคุณสามี
โดยการมีใครสักคนนึงเอามาเติมเต็มให้

อยากให้คุณผู้ชมฟังเป็นเรื่องราวทั่ว

เพราะว่าเราไปเจอกับโพสต์นี้ในโซเชียล

เอาเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเห็นโพสต์นี้แล้วแหละ

นี่คือประกาศหาเมียน้อยให้สามีหนึ่งอัตราจริง

สวยอวบขยันขับรถเป็นอดหลับอดนอนได้

เก่งเรื่องไอทีคอมโปรแกรมจะพิจารณาเป็นพิเศษ

มีสวัสดิการเงินเดือนที่พักโบนัสให้ด้วย

ก็คือต้องตามไปทุกทริป
สนามงานราชงานหลวงต้องไม่ขาด

ซักผ้าล้างจานได้และที่สำคัญต้องรักหมา

อยากจะทำงานอยู่บ้านเลี้ยงหมาเฉย
ขี้เกียจจะไปตามผัวไปนู่นไปนี่
แล้วก็เลยอยากจะหาใครสักคนเนี่ย
ที่มาทำหน้าที่เมียน้อยว่าอย่างนี้เลย
ที่ว่าเขาเป็นสามีภรรยาอยู่กินกันแบบนี้ เออเขาก็รักกันดีนี่ ไปเที่ยวรักกันดี ใช่เธอก็บอกว่าเอาล่ะเธอน่ะอยากได้เพื่อน

ไม่ใช่ว่ามาเชิดหน้าชูตานะ

เธอให้กินอยู่ฟรีมีเงินเดือนให้

ใครสนใจติดต่อผ่านไลน์ได้

อย่างที่คุณชิสาบอกมันก็มีประเด็น

เธอก็เลยมาโพสต์ล่าสุดเพิ่มเติมอีก
เลยเธอย้ำบอกว่าไม่ได้หาเมียน้อยมาเป็นคนใช้นะ

มาเที่ยวด้วยกันกินด้วยกันช้อปปิ้งด้วยกัน
บอกว่าทุกวันนี้สามีเธอน่ะ

ในรูปแบบของเมียอีกคนของผัวเท่านั้นเอง
ได้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
เห็นไหมไม่ได้หานางธาตุนะจ๊ะ
และในคอมเมนต์เธอก็ยังมายืนยันอีกนะคะว่า

ทักเธอมาติดต่อผ่านไลน์มา

แต่ตอนนี้เป็นแล้วแหละ มันก็นะ

กรณีแบบนี้มันไม่ได้หากันทั่วไปไง
ในเมื่อไม่ให้สัมภาษณ์ทำไงหาข้อมูลเพิ่มเติม

คือทีมข่าวก็ลองตรวจสอบดูแล้วนะคะว่า
ผู้ชายที่เป็นสามีของเธอเนี่ย
เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในแก๊งน้ำไม่อาบ
อ๋อพูดชื่อนี้อ๋อจำได้ปีที่แล้วเป็นข่าวโด่งดังเลย
เออเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปีที่แล้วกรณีที่จัดทริป
ทริปไปเที่ยวแล้วผู้ชายคนนี้แหละ อ่าภาพที่อ่า
ที่เป็นประเด็นที่แบบไปกันเยอะหลายคัน
แล้วไปเจอกับด่านเข้านะแล้วเหมือนกับว่ามีปากเสียงกับคุณตำรวจ
ที่ตั้งด่านอะ ใช่แล้วก็ด่านรวมถึงด่านนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม

อีกคลิปอีกเหตุการณ์หนึ่ง เห็นไหมมันมีเรื่องแบบมากมายอันนั้นก็คือคลิปนี้
ถูกไหมมีการถีบโต๊ะและโวยวายจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปอืม
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เอง
แต่นั้นมันก็ผ่านไปแล้วไม่พูดถึงเรื่องนั้นดีกว่า
ก็คือว่าเราก็พยายามสืบหา คนต้นเรื่องตามที่เราจะสืบหาได้
แต่ว่าถ้าใครอยากทราบความเคลื่อนไหวความคืบหน้าคุณก็ไปตามเอาในเพจของเขาในเฟซบุ๊คของเขา
เอางี้ละกันคนที่เขาโพสต์คุณผู้หญิงนะถ้าอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงนะ
ถ้าเรายังบอกไม่หมดยังเหลือตรงไหนที่อยากจะออกมาชี้แจงก็ติดต่อมายังไทยรัฐทีวีได้นะ
เออเรายอมเปิดปาก
เออเปิดปากกับภาคภูมิไหมล่ะมาพูดถึงเรื่องนี้ได้เหมือนกัน
พื้นที่กับเราได้เหมือนกันแต่ก็เป็นเรื่องของมุมมองเนาะเรื่องนี้เราก็ให้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
ครับเรื่องนี้เหมือนกันฮะต้องดูกันหน่อยเพราะว่าเรื่องของการคอมเมนต์กันในเฟซบุ๊คมันมีเยอะ

แต่เรื่องของเรื่องคำเมนต์กันอย่างเดียวไม่พอนัดกันมาตบมาตีกันผู้หญิงกับผู้หญิงไง
แต่สุดท้ายมันไม่ได้จบที่ตรงนั้นมันเหมือนกับว่ามีกลุ่มผู้ชายมาร่วมตีด้วย
แล้วเหมือนกับว่ากลุ่มที่มาเห็นเขาว่ากันว่างั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสองคนที่เขามานัดตีกันเลย
อีลุงตุงนังมั่วตัวไปหมดเลยฮะ

กลุ่มหนึ่งกลุ่มจากพระรามสาม

เท่านั้นไม่พอยังไงกลุ่มพระรามสามวิ่งแล้ว แล้ว เออ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากที่มีแก๊งผู้หญิงสองฝ่าย

แต่บอกไว้ก่อนนะเรื่องความรุนแรงเราไม่สนับสนุนนะครับ
คุณผู้ชมครับมาตีกันอยู่ตรงนี้
นัดมาตบกันว่าง่ายแถวซอยวัดแถวตำบล
บางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ

เล่าให้ฟังไล่เลี่ยงก่อนคุณผู้ชมที่ดูอยู่จะได้เข้าใจ
ฝ่ายแรกคือกลุ่มของนางสาวผู้อายุสิบหกปี
มาในชุดนอนสีขาวนั่นน่ะฝ่ายหนึ่งนะฝ่ายหนึ่งนะ
มาจากพระประแดงชุดที่เป็นชุดนอนสีขาว
มาจากพระประแดงชื่อผู้นะ
อีกกลุ่มชื่อนางสาวมุกเสื้อสีชมพูกางเกงขายาวสีดำ
กลุ่มนี้เนี่ยมาจากพระรามสาม
มีสองกลุ่มเลยนะพระประแดงกับพระรามสาม

เนี่ยดึงหัวกันยื้อยุดฉุดกระชาก

นัดมาตบกันแล้วยังไม่สาใจละมั
ต่างฝ่ายต่างโทรเรียกให้แฟนของตัวเองมา

จากหญิงตบหญิงมามีผู้ชายด้วยนะคะ

มีกลุ่มผู้ชายมาจากพระประแดง

วิ่งมาทำร้ายกลุ่มแฟนของนางสาว

มีการปาระเบิดใส่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำ
เอางี้บางส่วนก็หนีไปได้ต้องเข้าใจ

ไปจับกลุ่มมาได้หนึ่งคนชื่อนายเป่า
หนึ่งในกลุ่มชายจากพระประแดง

ตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพัก
ช่วงเช้าญาติในเปล่ามาดิฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะเดินทางมาพบกับตำรวจและให้ข้อมูลว่า
วันเกิดเหตุในเปล่าเนี่ยเดินทางไปที่บ้านเพื่อน

พอผ่านจุดเกิดเหตุถูกกลุ่มชายฝั่งพระรามสาม

นายเปล่าเลยไม่พอใจเลยไปตามพวก
ก็คือนายโจ้กับนายเต้ย
มาพร้อมกับอาวุธครบมือปืนและระเบิด
และก่อเหตุดังกล่าวโดยที่ไม่รู้ว่า
ทั้งสองกลุ่มก่อนหน้านี้เขามีเรื่องกัน
ก็เลยไปตามพวกมาร่วมด้วยช่วยกันแจม
ตีกันมั่วไปหมดเลยครับ
ไปถามตัวต้นเรื่องดีกว่า ค่ะ
คู่กรณีกันเขามาให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะ
แต่เอางี้ไม่ได้มาพร้อมกันและไม่ได้มาห้องเดียวกัน
ก็แยกกันสอบสวนดีกว่า อย่ามาพร้อมกัน
ทางฝั่งของนางสาวผู้ฝั่งพระประแดงยืนยันว่า

เธอกับนางสาวมุกพอตบกันเสร็จก็เห็นกลุ่มผู้ชายสามคน
ก็คือในเป่ามาจากไหนไม่รู้มากับอาวุธที่ครบมือ
มาทำร้ายกลุ่มผู้ชายฝั่งตรงข้าม

ส่วนนางสาวมุกก็บอกว่านี่ชนวนเหตุ

แล้วอีกฝ่ายก็ทักมาว่ากดไลค์ฉันทำไม

ก็เลยโกรธการโต้เถียงแค่ไปกดไลค์
นี่ที่เขาพูดว่าไม่สนิทอย่าติดว้าว
แต่ไม่ได้ติดว้าวไม่ได้กดว้าวนี่นะ
กดไลค์ก็ไม่ได้เหรอ กดไลค์เท่านั้นเอง โอ้โห อุ้ย
ก็เลยเถียงกันในเฟซบุ๊คคำเมนต์กันในนั้น
แล้วก็นัดมาเคลียร์แล้วก็ยอมรับนะ
นางสาวมุกยอมรับเองว่าโทรเรียกผู้ชายมา
แต่มาคุมเชิงไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นอีกฝ่ายนึงหรอก
แต่อย่างนี้สุดท้ายก็เห็นไหมล่ะอีกฝ่ายก็ไม่เชื่อ
ไปหาผู้ชายมาทำร้ายฝั่งเธอด้วยจนเจ็บไปสองคนนั่นไง

ต่างฝ่ายต่างก็บอกในอีกมุมอีกมุมนะ
เออทางตำรวจว่ายังไง
ท่านบอกว่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดตอนนี้สามคนนะ

ซึ่งตอนนี้จับกลุ่มในเปล่าไว้แล้วต้องสอบสวนให้รู้ว่า
เอาจริงรู้จักกับสองกลุ่มที่มาทะเลาะกันหรือไม่
เพราะว่ายังไม่ได้เชื่อใจในคำให้การทั้งหมดนะครับ
หรือว่าจริงแล้วเป็นกลุ่มที่สามอย่างที่เราเล่าให้ฟัง
อยู่ไปเจอแล้วก็ไปมีเรื่องกัน

แล้วดูสิครับคนที่เขาได้รับบาดเจ็บเนี่ย โอ้โห นอนลงกับพื้นเลยเจ็บตัวเลยนะคะ สุดท้าย
สุดท้ายนะครับเรื่องของความรุนแรงเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ดีจริง
สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่พวกคุณหรอกครับที่นัดกันมาเพื่อตบตีกัน
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่บาดเจ็บไปด้วยมันจะเรื่องใหญ่กว่านี้
แค่นัดมาตีกันแค่นี้ก็เดือดร้อนพอแล้วแล้วถ้ายิ่งเป็นเยาวชน
จะเป็นคนที่หนักใจและเจ็บปวดที่สุด
ใช่แล้วบทลงโทษก็ไม่น้อยเหมือนกัน

ถึงมาบอกไงว่าเอามาให้ดูไม่ได้ให้ลอกเรียนทำเป็นแบบอย่าง
เอามาดูให้เป็นตัวอย่างว่ามันไม่ดี
ค่ะโลกโซเชียลมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ยังไง

ใช้โซเชียลอย่างมีวิจารณญาณ
นะส่วนเรื่องราวของการเดินไปไหนมาไหน

เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอคนไม่หวังดีเนี่ย

แต่เจอผู้ชายคนนึงเนี่ยเอามือถือยกขึ้นมา

เห็นแบบนี้ก็กลัวสิคะว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่าค่ะ

คุณชิสาถ้าดูแว๊บก็ดูเหมือนไม่มีอะไร
แต่ว่าให้คุณผู้ชมจับ แต่ดูพฤติกรรมค่อยดี

ถ้าถ้าคิดว่าเขาถือเพื่อถ่ายเนี่ย อ่า

แล้วเดินมาใกล้นะห่างกันสักเมตรหนึ่ง

เธอโพสต์แล้วก็บอกว่าเตือนภัยระวังกันด้วย
ชายนิรนามขับรถติดตามประกบชิดตั้งแต่แมคโครจรัญสนิทวงศ์ถึงวัดระฆัง

ถึงได้รู้ว่าพฤติกรรมของคนที่ก่อเหตุเนี่ยตามมาตั้งแต่ตรง
มาตั้งแต่มัดโคจรรย์นะคะแล้วก็ตามไปที่จอดรถเดินตามประกบอย่างประกบ
ถือไว้ตามที่คุณชนะได้พูดไว้อะค่ะ
ผู้หญิงเขาเข้าไปในอาคารแล้วผู้ชายก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คุณคะคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บอกกลางวันแสกนะเนี่ยยังมีพฤติกรรมของคนร้ายแบบนี้
คือเขาก็ห่วงเรื่องของความอันตรายถูกไหมคะ
ดูแล้วเหมือนกับมีพิรุธอะไม่ชอบมาพากลอะไรแบบนั้นนะคะ
ลักษณะการถือมือถือการเอียงมือถือเพื่อที่จะไปถ่ายภาพเนี่ย

ซึ่งในคอมเมนต์บางคนก็บอกว่าคลิปนี้เห็นหน้าชัดมากนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
เนี่ยคลิปนี้มุมนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ
จะชัดกับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะ
ชาวเน็ตก็อยากจะให้คุณตำรวจมาช่วยตรวจสอบดูแลนะคะ
เพราะว่ากลัวกลัวว่ามันจะมีอะไรที่น่าอันตรายมากกว่านี้
ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันคนนี้เนี่ย เออ ใช่คือเดี๋ยว ใช่ไหม

พอถืออย่างนี้บางทีก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไร
บางทีเราก็คิดว่าเขาดูมือถือจริงเขาอาจจะแอบถ่ายเราก็ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบลำบากใจเหมือนกัน
ในการที่จะทำอะไรแล้วแบบถ่ายภาพติดคนอื่น

มือถือเนี่ยเวลาเรายกขึ้นมาแล้วเนี่ยถ่ายเนี่ยนะ

นี่กำลังถ่ายกำลังกดถ่ายวีดีโออยู่

ก็จะมีไฟแดงขึ้นอะไรแบบนั้นถูกไหม

บางคนก็ไม่อยากให้เขารู้ไงว่าเราถ่ายเขา

ไม่ทำไม่แอบถ่ายเหรอไม่เอาไม่ทำเออไม่ทำไม่ถ่ายไม่ถ่ายแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคือไม่ถ่ายรูปใช่
คือถ้าคุณอยากถ่ายคุณจะขอไปถ่ายเลยเดินไปหาเขาเลย
เออจะไปแอบตรงแอบถ่ายไม่ได้กฎหมายมันรุนแรงแล้วเราลูกผู้ชาย
แมนทรงอย่างลุงอยู่แล้ว ทรงอย่างลุงอุ๊ยอะไรเนี่ย
ลุงก็แบบต้องกล้าหารอยู่แล้ว ครับผมเอามาเรื่องนี้กันบ้างฝากเตือนเรื่องของวัยรุ่น
เวลาไปทงไปเที่ยวคอนเสิร์ตงานบางงานชอบไปตีกันจังเลย โอ้ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นที่เพลงหรือเป็นที่อะไรแต่เอาจริงมันไม่เกี่ยวกับเพลงหรอก
วัยรุ่นบางครั้งบางคาตั้งใจจะไปตีกันอยู่แล้วไม่ว่าเพลงอะไรขนาด
เพลงที่ว่าฮิตกันในหมู่เด็กอะอย่างเพลงทรงอย่างแบดอะโอ้โหพอขึ้นอะ

ใจเย็นกันนะครับผม เธอทำไมมันยาก
นี่ไงส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
โอ้ตายแล้วเพลงนี้จริงๆเขาก็ฮิตในหมู่วัยรุ่นฟันน้ำน

แต่เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นมาฟังเพลงนี้เนี่ยตียับเลย
แต่จริงมันก็ไม่เกี่ยวกับเพลงนะคุณผู้ชมนะ

พอไปถึงแล้วเนี่ยมามีพักมีพวกคำเมนต์กันก็ตีกันอย่างนี้

ไม่สนใจคนที่เขาตั้งใจจะมาฟังดนตรี

ไม่แคร์เลยว่านักดนตรีเขาก็เตรียมการมาอย่างดี
เพื่อจะมาแสดงดนตรีให้คนที่เขาได้ฟังได้มีความสุข

แล้วบอกว่าทรงอย่างแบดนี่ทรงอย่างยับเลย

ดนตรีเนี่ยการแสดงเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมล่ะ

อะเหตุมันเกิดนะครับที่งานประเพณีที่นี่ฮะ
ที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เขาจัดกันเนี่ยแถวหลังที่ว่าการอำเภอดงหลวง

ช่วงคอนเสิร์ตเนี่ยเขาเริ่มไปได้เพียงแค่

เอาจริงงานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามแล้วนะ
แต่ด้วยความที่ว่าก็จำนวนก็มีอยู่ประมาณนี้

เอาก็ต้องยอมรับตรงเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อย

ไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะมีจำนวนคนมากกว่าคนมาดูคอนเสิร์ต
ถูกไหมเพราะว่าแก๊งโจไม่รู้เขามากัดจากไหนหลายคน
ใช่ไหมเอาไม่อยู่ฮะสุดท้ายก็จะตีกันอย่างนี้ทั้งที่งานนี้ก็มีการตรวจอาวุธอย่างเข้มงวด
และไม่อนุญาตให้นำสิ่งของเนี่ยที่เป็นเหมือนกับว่าจะเอามาเป็นอาวุธได้เนี่ยเข้ามาในงานแล้วนะ
โอ้ยสุดท้ายก็มีแบบนี้สุดท้ายตำรวจนะครับจับผู้ก่อเหตุได้สองคน วัยรุ่นสิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเอาเข้าใจตำรวจแล้วอ๋อ โอ้โห
บางทีมันจับยากนะไม่ใช่ง่ายนะ วิ่งหนีกันไปตะเลิดเปิดเปิงแต่น่าจะตามได้แหละ แล้วงานนี้มันยังมีอยู่นะจัดไปจนถึงวันพรุ่งนี้
โอ้เขาก็หวังว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
เพราะว่าคนเจ้าของงานเขา ลงทุนนะ ถูกถูกนะฮะ จ้างนักร้องนักดนตรีมา
แล้วเนี่ยแล้วมีพ่อคงพ่อค้าที่เขาขายของอยู่ด้านหน้าด้วยใช่ไม่รู้ยังได้กำลีกำไรกลับไปก่อนหรือเปล่า
เขาก็ไม่อยากจะให้เด็กมาเสี่ยงถูกไหมคะ ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังนะวัยรุ่นนะ
เออ วัยรุ่นโจก็ต้องคิดให้ดีนะคะส่วนเรื่องของขโมยขโจรเนี่ยมันมาหลากหลายรูปแบบนะคะ
ล่าสุดเนี่ยแก๊งสี่หนุ่มไม่พูดไม่จา
ขโมยรักทรัพย์คนอื่นเขาเดือดร้อนค่ะ ที่ว่าไม่พูดไม่จาเพราะว่าเป็นแก๊งหนุ่มใบ้
เรื่องนี้เราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการบูลลี่หรือว่านะ
แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นนุ่มใบ้จริงพิการพิการพูดไม่ได้
มากันสี่คนมารวมตัวกันแล้วไปขโมยข้าวของชาวบ้านนะคะตำรวจสุทธิสารก็เลยมาจับกลุ่มนะคะ
เนื่องจากว่ามีคนแจ้งว่าผู้ร้ายเนี่ยเข้าไปที่บ้านเลขที่แปดหนึ่งศูนย์
แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพตำรวจรู้ดังนั้นก็เลยไปจับกลุ่มค่ะ
เจอสี่คนเนี่ยกำลังลื้อค้นทรัพย์สินเลยนะคะก็เลยคุมตัวเอาไว้พร้อมกับรถจักรยานยนต์สามคัน
แล้วก็คุมตัวมาสอบที่โรงพักทีนี้จะสอบยังไงอะเขาเป็นไหว้อะ
พูดไม่ได้นี่ ก็เลยต้องประสานอาจารย์สอนภาษามือจากโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์
เป็นล่ามภาษามือนะคะอะสอบสวนด้วยภาษามือไป
รับทราบว่าทั้งสี่คนเนี่ยยอมรับว่าไปขโมยของจริงนะคะ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์สามคันเนี่ยก็เป็นรถที่ถูกขโมยมาก่อนหน้านี้ด้วย
ครับแล้วคุณเชื่อไหมว่าประวัติทั้งสี่คนไม่ธรรมดา
นะทั้งสี่คนมีคดีติดตัวมาก่อนทั้งลักทรัพย์
คดีครอบครองและจำหน่ายยาเสพติด โอ้โห
ส่วนรอบนี้ตำรวจแจ้งก็หาร่วมกันบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
แล้วส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายและนำตัวฝากขังที่ศาลอาญารัชดาค่ะ
โอ้ถึงแม้ว่าจะพิการเป็นใบ้เนี่ยแต่จริงปัจจุบันสังคมมันก็เปิดกว้างนะ
เขาก็มีอาชีพให้ทำอยู่นะคะไม่มีการสื่อสารได้ก็มีวิธีอย่างอื่นให้ทำ
อะนะคะรับโทษไปแล้วก็กลับตัวกลับใจซะนะคะ
ครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับเวลาเราไปเที่ยวสังสรรค์ที่ไหนเนี่ย
อาจจะดื่มมากเกินไปขับไม่ไหวก็ต้องพึ่งบริการแท็กซี่
พี่แท็กซี่คนนี้ครับไปเจอกับผู้โดยสารคนหนึ่งท่าทางจะเมามาเต็มคาราเบลเลย
ด้วยความที่ว่าแท็กซี่เองเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ
นะเพราะว่าปลุกยังไงก็ไม่ตื่นแกเลยอัดคลิปเอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะใช้บริการแท็กซี่แล้วเมามากเกินไปครับ
ถึงแล้วนะ สดๆแล้ว น้องครับถึงแล้วครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ

ทำไงดีเนี่ย ปล่อยให้นอนไปก่อนสักแป๊บหนึ่งดีไหม

ไม่ได้ดูหน้าตาเราเลย น่ากลัวขนาดไหนยังจะหลับสบายอีก

ดื่มมาเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่โอ้โหเล่นหลับไม่รู้เรื่องเลยอะ
เห็นว่าอุ้ยมาคนเดียวและเป็นผู้หญิงด้วยมันอันตรายนะครับ
ก็เป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็นอุทาหรณ์
เพราะเราก็เคยเห็นกับไอ้ข่าวในลักษณะแบบนี้ว่าเออ
ถ้าเป็นผู้หญิงนั่งแท็กซี่ไปคนเดียวเนี่ยนะมัน
มันก็มีความแบบเออน่าคิดได้อยู่นะว่าแหมมันอาจจะอันตรายหรือเปล่า
จริงนะคะแต่จริงไม่ว่าจะไปไหน
ทั่วไปคืออันตรายหมดถ้ายิ่งเราเมาอย่างนี้ด้วยมันยิ่งเสี่ยงมากๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดอันตรายกับทุกคนนะคะ คนดีๆมีมากมายแต่ ถ้าหากว่ามันหนึ่งในล้านล่ะถ้าเราไปเจอหนึ่งนั่นน่ะ ครับ จริง
มันจะอันตรายแค่ไหนก็ฝากสาวด้วยแล้วกันเนอะเนี่ย
เป็นผู้หญิงด้วยกันเนอะเตือนกันแบบนี้แหละ

เรื่องนี้บอกเลยว่ามันวัดใจจริงกับการขับรถสามแยก
ผ่านสามแยกแล้วมันไม่มีสัญญาณบอกหรือมันมืดอะไรก็แล้ว
แต่เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้เกิดขึ้นแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนแปดนาทีวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม
บริเวณสามแยกกองพลสิบเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
คือมีรถเก่งเนอะขับตรงมาแล้วเหมือนลักษณะจะเลี้ยวขวา
ขณะเดียวกันมอเตอร์ไซค์พุ่งตรงมาอย่างเร็วเลยค่ะ
เบรกไม่ทันชนเขาอย่างจังจนคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นออกมานอกรถเลยนะคะ
สักพักคนที่อยู่ในรถเก่งเนี่ยมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ

แล้วจากนั้นตำรวจสภในพื้นที่นี่นะคะก็มาพร้อมกับหน่วยกู้ชีพนครสาเกตไปตรวจสอบค่ะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ล้มอยู่ด้านหน้ารถเก๋งมีรอยเฉียวชนจนหน้ารถพังเสียหาย
ส่วนคนขี่รถมอเตอร์ไซค์อายุประมาณสักยี่สิบปีค่ะ
อาการเนี่ยปวดบริเวณขาด้านขวานะ
กู้ภัยปฐมพยาบาลก่อนแล้วก็นำส่งไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
เดี๋ยวไป เช็คก่อนว่า ขาหักหรือเปล่านะเห็นบอกว่า ปวดขาปวดขาหนักเลยจากนั้น ค่ะ เออ
อย่างแรงเหมือนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับรถคู่กรณีมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวก็คงให้ทางกฎหมายเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนพิจารณาว่ามันผิดตรงไหนอะไรยังไง

หมายถึงว่าคนไหนที่จะมีน้ำใจ ให้กัน ต้องใช่ไหม
เออผมว่าถ้าวัดกันที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเห็นมีเพื่อนมาเราอาจจะชะลอให้เขาไปก่อนเออ
ดีกว่าเยอะจะได้ไม่มีอุบัติเหตุไง
เป็นลุงที่ใจหล่อมาก
ชอบตรงนี้ ใจหล่อเนี่ยดี
แต่ไอ้คำว่าลุงเนี่ยตัดออกก่อนได้ไหม

อะผ่านไปผ่านไป

บอกว่าเป็นเรื่องของการซิ่งประลองความเร็ว

ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนดีกว่าครับ
เห็นภาพจากกล้องของรถคันนี้นะฮะ

ติดข้างในแล้วก็ได้เห็นภาพแบบนี้ ในห้อง
ไปนะเรื่องของพฤติกรรมของแต่ละคัน

ขออภัยรถ กระบะที่เป็น ตู้ทึบที่ เอาไว้บรรทุกของเนี่ยโอ้ โหเร่งเครื่องค่อนข้างจะแรงอยู่นะ บรรทุกตู้ทึบ ค่ะ อะ
โอ้ควันดำขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ
ขณะเดียวกันรถที่ขับตาม ก็มาด้วยความเร็วนะไม่งั้นจะตามเขาได้ไหมล่ะ

แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขามีอะไรยังไงถึงต้องมีการขับตามแบบนี้เพื่อไปบันทึกภาพเอาไว้

พอมีภาพมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยทางเพจเฮียขับรถเขานำมาโพสต์เอาไว้นะครับ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมรถตู้ที่เป็นรถรถกระบะตู้ทึบที่แบบว่าใช้ขนของเนี่ย
ตอนแรกถึงได้ขับมาเรียงกันสี่คันลักษณะแบบนี้ทั้งสี่เลนเลย

แต่เท่าที่เราเห็นมันก็แวบนึงถูกไหม

ถ้ามองแบบทั่วไปอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะหรือเปล่าที่สี่คันมาเรียงกันพอดี

แต่มันเหมือนกับว่าพอสี่คันเรียงแล้วเหมือนคันที่อยู่ขวาสุดก็เร่งเครื่องวึ่นไปเลย

ถ้ามองอีกมุมน่ะสมมุตินะมองอีกมุมชาวเน็ตเขาก็มาพูดกันว่ามันเหมือนมาตั้งตั้งแถวเตรียมแข่งกันหรือเปล่า

แต่ว่าดูจากเวลาแล้วน่าจะเป็นช่วงกลางคืนที่จะต้องมีการขนส่ง

แต่ว่าพวกพี่ที่เขาขับรถขนส่งก็มักจะขับยำค่ำคืน

ส่วนพี่ที่เขามีกล้องอยู่ข้างหน้าเขาก็เต็มที่

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งใจตามไปเพื่อถ่ายเป็นภาพเอาไว้หรือเปล่า
อืมแต่ว่าเอามาเตือนตรงนี้ละกัน
ว่าอยู่บนท้องถนนก็อยากให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง
อย่าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดแล้วกันนะคะ
ส่วนเรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะใครที่อยากได้ตัวหนังเรื่องทิศน้อยสองใบ
ถ้าตั้งใจดูรับรองว่าคุณตอบได้แน่นอน
กับกรณีที่คุณยายนะคะ
ท่านที่สะสมทองกว่าสามสิบบาทค่ะคุณชนะ
แล้วก็มีเงินสดกว่าสามล้านเก็บไว้ในบ้าน

สุดท้ายคุณยายไปแหวกค้นหาดูทรัพย์สินที่ยังเหลืออยู่

เอาไปค่ะเอาไปให้หมดเลยค่ะ
ยังดีที่ได้เจอทองอะ
ใช่สามสิบบาทนะคุณชนะ

ถูกเป็นช่วงที่ชาวบ้านกลุ่มจิตอาสา
ช่วยกันค้นหาทรัพย์สินที่เกิดขึ้น

หมดแต่ว่าทองที่เก็บเอาไว้เนี่ยมันละลายเนอะมันละลายมันหลอมละลายก็จริงแต่มันยังพอเก็บเศษซาก
เอาไปหลอมใหม่ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะคะ ครับ
บ้านที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยเป็นตึกแถวครึ่งปูนครึ่งไม้อายุกว่าห้าสิบปีแล้วคุณชนะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ เออ นครพนมนะ
เนี่ยค่ะแล้วไฟไหม้ลุกลามเสียหายทั้งหมดหกคูหา
แต่ว่าที่หนักที่สุดก็คือคูหาของบ้านของคุณยายเถาะเหงียนถิอายุ แปดสิบหก ปีนี่แหละ
เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านต้นเพลิงด้วยนะคะทรัพย์สินเนี่ยศูนย์หายไปกับกองเพลิงหมดเลย
แต่ว่าระหว่างที่ชาวบ้านมาช่วยกันค้นหาทรัพย์สินคุณคิดดูคิดแทนหัวอกคุณยาย
สะสมทรัพย์สินมามากมายทั้งชีวิตอะ แล้วมันไหม้หมดอย่างนี้ คุณชิสา
ภาพเหตุการณ์ตอนไหม้เนี่ยโอ้โห เพลิงมันลุกไหม้แบบรุนแรงนะ
แล้วหกคูหาหมดเลยอะคุณยายนั่งอยู่บนรถเข็นนั่งน้ำตาซึมมองสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแบบโอ้โห
เสียใจนะคะคุณยายเนี่ยบอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนขยันค้าขายมาตลอดชีวิตนะ
นะคะแล้วด้วยความที่คุณยายเป็นคนขยันประหยัดอดออมก็เลยมีเงินเก็บมาก
ก็ไปซื้อทองสะสมไว้สะสมไว้

แต่พอมันเกิดไฟไหม้แบบนี้คุณยายก็เสียใจเหมือนกัน

ส่วนการช่วยเหลือเยียวยานี่นะคะทางเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ถุงยังชีพมามอบให้กับผู้ที่สูญหาย

ส่วนคุณยายเถาะซึ่งเป็นผู้เช่าเนี่ยก็ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท

ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็คาดว่ามาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะ
แต่ยังไงก็ตามต้องรอพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่ง
ไปถึงตรวจสอบข้อที่จริงแล้วทุกอย่างก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ

ใช่ค่ะของมันหายไปมันก็หาใหม่นะคุณยายนะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบเหตุทุกท่านด้วยแล้วก็พวกเราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องฟืนไฟ
อะไรที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ้ามันเก่ามากแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะคะตามอายุการใช้งานค่ะ
ไปดูความน่ารักของเด็กกันหน่อยนะฮะเขาบอกว่าหนูน้อยคนนี้อยากจะรับบทเป็นคุณครู ในการสอนภาษาไทย ค่ะ
ดูซิว่าจะทำได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วง สะบัด ข่าว เด็กสบัด ข่าว เด็ก
งอ คอละครังก็ คอ งอ อ๋อ ตอ

ครูพูดถึงนี่แล้วก็ดูที่ดูทำครู
ครูค่ะครูพูดให้ชัดด้วยนะคะครู
เด็กน่ารักแบบนี้แหละครับ รู้จักกันก่อนน่าเอ็นดู

กำลังสวมบทเป็นคุณครูก็ต้องเรียกว่า

เรียนมาครึ่งชั่วโมงได้สามตัวนะครูนะ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปเรียนกับครูอย่ารีบ
จะได้ออกเสียงชัดเจน

สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกัน
ถูกค่ะถูกค่ะถูกนะคะ

ลูกเองก็เออเปลี่ยนบทบาทเป็นคุณครูบ้าง

สนุกสนานทั้งแม่ทั้งลูกนะคะแต่ว่า
ค่ะนะการสนับสนุนเด็กสักคนหนึ่งให้เติบโต

เหมือนกับเรื่องราวของน้องหนูคนนี้นะคะ

แต่เจ้าตัวนี้ก็จะมาแย่งเล่นด้วยอะค่ะ
เล่นน้ำให้อายเล่นน้ำแน่ ให้เล่นด้วยให้เล่นด้วยเซ เออไอที่ว่าก็คือพี่หมานี่แหละ
เออเข้าใจว่าพี่หมาเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนเล่นกับน้องหนูมาตั้งแต่เด็กถูกไหมนะ
สนิทสนมกันแต่วันหนึ่งเนี่ยพี่หมาเนี่ยอยากจะเล่นตุ๊กตาของน้องหนูคนนี้บ้าง ดึงดิ
เกิดเป็นศึกชิงตุ๊กตาขึ้นมา เอาดึงเบาเดี๋ยวขาด
ตุ๊กตาบอกโอ๊ยช่วยฉันด้วย ฉันถูกยื้อยุดฉุดกระชาก
แวกนี่เรียบร้อยเลยนะ เออจบเลยนะคะแต่ก็เอาล่ะเห็นไหมได้ยินเสียงบอกเออแบ่งกัน
เล่นแบ่งให้พี่เล่นบ้างเออนะคะงานนี้จะจบลงอย่างไรจะได้เล่นหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงเรื่องเด็กผมว่าไปดูเด็กที่เขาเต้นหน่อยดีกว่า
ความสุขแสนมียิ่งดูยิ่งสนุกและดูแล้วเอ็นดูน้องเขาด้วย

ถ้าให้ผมไปเป็นเด็กกลับไปเป็นเด็กอย่างนี้ผมก็เต้นอย่างนี้ไม่ได้นะ

ความสามารถเฉพาะตัวนะเอาดู

ลูกหลานดิฉันก็ลุกขึ้นมาเต้นใส่สะโพกแบบนี้ตลอด เลย เออถ้าแบบนี้แบบนี้แบบที่น้องเขาเต้นอะ เออ แล้วเห็นไหมอยู่แถวหน้าเลย เออคุณได้นะคุณชนะคุณเต้นได้เหมือนกันนะ เออเอวเอวคุณก็ยังได้อยู่ เอาไม่ได้แล้วเหรอ ไอ้อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โอ้ เออ เออเออเออ เออได้ได้ โอ้ย เออคุณก็ไม่ดูอายุ

เดี๋ยวคุณรอมันจะมีอะไรดีสำหรับคุณแน่นอน
แต่น้องหนูคนนี้เชื่อว่าอนาคตไกลแน่
จ้าเป็นตัวเองไปเลยลูกไปให้สุดเลยค่ะ
ต้องฮะบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้เรื่องนี้ให้ดูกันเนี่ย
อย่าเพิ่งไปดราม่านะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีประสบการณ์เคยไป
ยังประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วเคยเจอลักษณะแบบนี้ช่วยมาเล่าให้ฟังกันหน่อย
แล้วไปเจอกับลักษณะการสระผมแบบนี้ที่ประเทศลาวเขาเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า

โอ้
ทั้งสระทั้งล้างหน้าไปในตัว

อันนี้เราไม่รู้นะแล้วไม่ขอฟันทงด้วยนะ

แล้วก็เอามาให้ดูกันมาช่วยกันตั้งคำถาม
แล้วก็เผื่อใครที่อยู่ที่ประเทศลาวสปลาว

ว่าใครเคยไปแล้วมีประสบการณ์แบบนี้เนาะ

เจ้าของคลิปเขาบอกเองนะนี่ไม่ใช่การสระผม

ทั้งหัวด้วยรวมหน้ารวมอะไรไปด้วยเลย
มันเป็นเรื่องของการใช้ภาษาที่แบบว่ามันไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ไปบอกเขาสั่งแบบอย่างนั้นสระผมสระหัวอะไรยังไง

อันนี้แค่แบบว่าดูจากคอมเมนต์นะ
เพราะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เขาก็มาให้ข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป
คอมเมนต์บอกแบบนี้ว่านี่อาจจะเป็นคอนเทนต์ก็ได้

เช่นแบบสระผมปุ๊บก็ล้างหน้านวดหน้าต่อเลย
เอานี่ดูไปเนี่ยก็อย่าไปเครียด
ดูให้เป็นเรื่องของความสนุกสนานอย่างเดียวพอแล้วกันเนาะ อืม จริงจริงถ้าเป็นดิฉันดิฉันชอบนะ เพราะว่าเวลาไป
ฉันอยากนวดหน้าด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะไปรับบริการถ้ามีจิกอะนะเอออ้าวเก๋ดีเก๋ดี ใช่แล้ว นี้ด้วยนะ